บ่ต้องเลยบ่ต้องเลย
จบเจ้าเออ

ฮู้อยู่จะจะเจ้าเอาเลย
เรียนกฎหมายมาฮู้กฎหมายเป็นตำรวจทำซ้ำ
มู่อยู่กับการมีชู้เอาชู้เข้ามาอยู่ในบ้าน
เนี่ยเป็นจะได้โทษมันคือไอ้หยัง เออโทษมันคือไอ้หยัง ไม่มีคำว่าละล้าน
บ่มีเจ้าภรรยาคนหนึ่งอะผัวมีจู้เนี่ย ไปมียิงคนนั่นคนนี้อะ
แชร์บ่แชร์อันนั้นเรื่องสิทธิ์ของข้าเจ้าเจ้านั่นเป็นเรื่องผัวเมียเจ้า
อันนั้นเรื่องผัวเมียเจ้า อันนี้เรื่องผัวเมียเจ้า
อันนี้เรื่องผัวเมียเจ้า เธอเตรียมเงินไปเลยเจ้า เธอเตรียมเงินไปเลย
เจอกันแน่เลยกดดันเพราะคำว่าไม่มีคำว่าพอ
ไม่มีคำว่าผิดชอบชั่วดี ไม่มีศีลธรรม ไม่มีจริยธรรมในตัว
มันถึงเป็นแบบนี้ ขึ้นถึงขีดสุดไปเลย
เพราะเธอบอกกลับมาบ้านเจอสาวผมสั้นอยู่ในบ้านของเธอกับอดีตสามี
แล้วพออดีตสามีกลับมาถึงบ้านก็โวยวายต่อว่าหาว่าระรานเธอก็เลยบอกไม่ต้องเลยนะ
เป็นตำรวจรู้อยู่แก่ใจกฎหมายเรียนมาทำไมไม่รู้ล่ะ
ว่าคบชู้นี่มันผิดกฎหมายแล้วบอกเดี๋ยวเจอกันแน่
เตรียมเงินไว้เลยเจอในชั้นศาลเธอโพสต์คลิปในติ๊กต๊อกเป็นอุทาหรณ์
เตือนใจผู้หญิงที่คิดจะอันนี้คำพูดเธอเลยนะ
ใจผู้หญิงที่คิดจะเป็นเมียน้อยหรือเป็นกิ๊กกับสามีชาวบ้าน
แล้วก็แนะนำเมียหลวงนะคะบอกลุกขึ้นค่ะเมียหลวงทุกคน
ลุกขึ้นสู้ทวงความเป็นธรรมปกป้องศักดิ์ศรีลูกผู้หญิง
เธอบอกเธอฟ้องชนะมาแล้วสารมีคำสั่งตัดสินให้จำเลยที่หนึ่ง
ก็คืออดีตสามีและจำเลยที่สองหญิงสาวที่อดีตสามีคบหาเนี่ย
ชดใช้เงินให้เธอเป็นเงินเจ็ดแสนบาท เราส่งคุณไกด์ธนกรลงพื้นที่ไปคุยกับเธอนะคะ
เธอเป็นชาวอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง เธอบอกอยู่กินกับอดีตสามีตำรวจวัย ห้าสิบเก้า ปีมา หก ปีละ
อดีตสามีเริ่มออกไลน์เจ้าชู้ตั้งแต่หกเดือนแรกเลยแต่ก็พยายามอดทน
จนกระทั่งปีหกสองจับได้ว่าสามีมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับผู้หญิงคนอื่น
นอกใจว่าง่าย ก็ยังพยายามอดทนแล้วรวบรวมเก็บหลักฐานเรื่อยมา
เคยเตือนสามีแล้วเตือนผู้หญิงไปแล้วด้วยแต่ทั้งคู่ก็ยังไม่สนใจ
ยังไม่ยอมเลิกพฤติกรรมเธอก็บอกว่าเธอพยายามเปย์สามีทุกอย่างเลยนะ
ครับรถก็ซื้อให้ทองก็ซื้อให้เงินก็ให้
จนกระทั่งมีนาคมปีหกห้าปีที่แล้วสามีพาผู้หญิงมานอนที่บ้าน
เธอเลยบุกไปที่บ้านแล้วถ่ายคลิปเป็นหลักฐานไว้เลยแล้วก็ถูกอดีตสามีทำร้ายร่างกายด้วย
ตัดสินใจย้ายกลับมาที่บ้านเริ่มรวบรวมหลักฐานแล้วแจ้งความเลยนะคะ
แจ้งความสองเรื่องเรื่องแรกเป็นคดีอาญาที่ถูกทำร้ายร่างกาย
เรื่องที่สองคือสามีคบชู้เป็นคดีทางแพ่งซึ่งทางแพ่งเนี่ยเธอฟ้องไป
พฤศจิกาปีที่แล้วสารตัดสินแล้วนะคะไวมาก
เธอบอกเธอเรียกร้องค่าเสียหายตอนแรกที่เธอเรียกไปเนี่ยเรียกจากอดีตสามีหกแสน
จากหญิงคนสนิทอีกสี่แสนรวมเป็นหนึ่งล้านบาทแต่พอมีการนัดเจรจากลายเกลี่ยมารู้ว่า
ฝ่ายหญิงอะท้องได้สี่เดือนแล้วค่ะก็เลยตกลงกันที่ว่าทั้งสองคนคืออดีตสามีกับหญิงคนสนิทเนี่ย
ต้องรวมกันจ่ายเงินให้เธอเจ็ดแสนบาทแบ่งเป็นสามงวดสิบกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้จ่ายมาก่อนสามแสนเป็นงวดแรก
งวดที่สองคือตุลาคมอีกหนึ่งแสนและงวดที่สามคือตุลาคมปีหน้าเป็นช่วงที่สามีเธอจะเกษียณพอดี
ก็จ่ายอีกสามแสนค่ะส่วนคดีทำร้ายร่างกายตอนนี้อยู่ระหว่างพิจารณาคดีของศาลนะคะ
เธอบอกเธอไปร้องเรียนที่อดีตสามีผิดระเบียบวินัยของข้าราชการด้วยอยากให้อดีตสามีคนนี้เนี่ย
ถูกปลดแล้วก็ถูกไล่ออกจากราชการไปเลย พี่ก็จำเป็นจำเป็นต้องทำไงคะ
จำเป็นต้องทำเพราะเราเป็นผู้เสียหายผู้เสียหายโดยตรงเลย
ช้ำน้ำใจขู่เราอีกต่างหากนะขู่เอาเลยให้ฟ้องเลยให้ทำอะไรทำเลย
สุดท้ายมันก็จริงค่ะโดยเฉพาะเขาเรียนกฎหมายมาอะไรมาเขาก็ต้องรู้นะคะ
เมียหลวงจริงไม่อยากจะทำเลยนะคะไม่อยากจะทำเลยแต่เราต้องรักษาสิทธิ์ของเรา
รักษา สภาพจิตใจเราจริงเงินเท่านี้เนี่ยไม่สามารถที่จะมาเยียวยาสภาพจิตใจ
หรือมาทดแทนความรู้สึกของเราที่เสียหายตรงนี้ไปนะคะมันเป็นอะไรที่เจ็บปวดมากมากเลย
เธอบอกว่าที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ไม่ได้จะประจานความรักของตัวเอง
ไม่ได้จะมาประจานชีวิตสมรสที่ล้มเหลวแต่อยากให้มันเป็นบทเรียนของสังคม
แล้วก็ฝากเตือนผู้หญิงที่กำลังคบชู้ด้วยว่าเลิกซะเพราะมันมีความผิดและมีบทลงโทษตามกฎหมายอย่างจริงจังค่ะ
อันนั้นเรื่องผัวเมียเจ้า อันนี้เรื่องผัวเมียเจ้า อ่ามี